ซึ่งสรุปผลออกมาแล้วก็คือมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพด้วยกัน
ส่วนต้นเพลิงนี่อยู่ที่บริเวณช่องเก็บสายไฟหรือว่าช่องชาร์ปอยู่ที่ชั้นห้าของอาคาร
ส่วนอุปสรรคต่างนานานะฮะมีมากมายเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าอาคารแคบรถดับเพลิงขนาดใหญ่เข้าไปไม่ได้
ดับเพลิงเล็กก็ยังเข้าไปไม่ถึงเลย
เพราะว่ามีรถของผู้พักอาศัยจอดขวางทางอยู่นะครับ
แล้วก็เป็นอาคารเก่าแก่ระบบสัญญงสัญญามันแก่มันเก่าแล้ว
ช่วงของการเกิดเหตุนี้ค่อนข้างชุนละมุนนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พอไปถึงในช่วงเวลาประมาณสามนาฬิกา
ก็พบว่ามีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากที่ชั้นหก
มีคนติดค้างอยู่ด้านบนเป็นจำนวนมาก
ซึ่งผู้ที่ติดค้างก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง
การเอาไฟฉายเอาโทรศัพท์มือถือมาเปิดเป็นแสงไฟ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เห็นเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
บางส่วนพยายามกระโดดลงมาเองเพื่อให้ถึงชั้นล่าง
คือบางคนเขาโรยตัวเอาเอาเชือกผูกแล้วก็โรยตัวลงมานะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะพอไปถึงก็พยายามประชาสัมพันธ์นะคะ
ให้ประชาชนที่อยู่ด้านบนก้มลงต่ำ
และเอาผ้าชุบน้ำมาปิดที่บริเวณจมูกป้องกันควันที่เกิดขึ้น
จากนั้นให้แต่ละคนออกมาที่ริมระเบียงเพื่อหาอากาศหายใจ
และรอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนกู้ภัยอีกหนึ่งชุดค่ะได้เร่งเข้าช่วยเหลือผู้ติดค้าง
แต่ภายในตึกควันค่อนข้างหนาแน่นแล้วนะคะ
ตอนนั้นบทบังทัศนวิสัยเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่อีกหนึ่งชุดนำเครื่องระบายควันไปช่วยระบายควันออกจากตัวตึก

แต่ตอนนั้นบริเวณตรงนั้นก็คือซอยค่อนข้างแคบนะคะ
รถน้ำไม่สามารถเข้าได้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องต่อสายยาง
เพื่อที่จะลากสายเข้าไปฉีดสกัดเพลิงเอาไว้โดยใช้เวลาทั้งหมดสี่ชั่วโมง
สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้และลำเลียงผู้ที่ติดค้างออกมาได้ทั้งหมด
ช่วงเช้าประมาณหกโมงเช้าของเมื่อวานนี้
นายสิริศักดิ์เกียรติหนุนทวีอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้มานานกว่าเจ็ดปีแล้วค่ะ
บอกว่าเช่าอาคารแห่งนี้ในราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
ขณะเกิดเหตุตอนนั้นตีสามตัวเองนอนอยู่ในห้องพัก
ได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายอยู่ด้านนอก
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นไฟไหม้คิดว่าน่าจะเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกัน
จนกระทั่งมีคนร้องบอกช่วยด้วย
ก็เลยพยายามเปิดประตูมาดูแต่เนื่องจากประตูร้อนมากตอนนั้น
ก็เลยไม่สามารถออกไปได้ต้องทุบช่องเล็กด้านล่างแล้วลอดออกมา
โดยตัวเองก็คือคุณสิริศักดิ์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ฟังคุณสิริศักดิ์เล่าช่วงชุลมุนให้ฟังค่ะ
ตอนแรกผมก็นอนอยู่ประมาณสักตีสองครึ่งถึงตีสามเนี่ยฮะ
มันก็มีเสียงคนโวยวายออกมาตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นคนทะเลาะอะไรกัน
ก็เลยไม่ได้เปิดประตูออกไปประมาณสักสิบนาทีได้นะฮะ
ตอนแรกเข้าใจว่านึกว่าเป็นเรื่องอะไรปกตินึกว่ามีอะไรทะเลาะอะไรกัน
แต่พอควันเยอะขึ้นมาเนี่ยก็ต้องหาทางออกไปอยู่ตรงระเบียงแทนนะครับ
จนรอไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมีคนมาเคาะประตู
เราถึงพยายามแหวกแหวกทางแล้วก็เดินไปเคาะประตูซ้ำ
พอดีประตูที่ห้องเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันโดนความร้อนแล้วมันเปิดออกไม่ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเหมือนกับว่าใช้ค้อนทุบตรงช่องระบายอากาศตรงข้างประตูข้างล่าง
แล้วก็มุดออกมาครับ

สภาพอาคารหลังนี้นะครับเป็นอาคารสูง สิบสาม ชั้น
เปิดเป็นที่พักอาศัยลักษณะหอพัก
บริเวณชั้นหนึ่งเป็นอาคารสำนักงานและร้านค้า

ส่วนชั้นสองถึงชั้นสิบสามเป็นห้องพักนะครับ

ก็รวมมีห้องพักทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ห้อง
ส่วนชั้น สิบสี่ เป็นดาดฟ้านะครับ
อาคารแห่งนี้ขออนุญาตก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็สร้างเสร็จในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า
อายุของอาคารจนปัจจุบันก็คือ สามสิบ ปีนะครับ
ส่วนเรื่องของการวางระบบความปลอดภัยนะครับ

ถูกสร้างก่อนการออกกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบ

หรือว่าระบบการควบคุมเพลิงไม่สมบูรณ์
อย่างไรก็ตามได้มีการออกกฎกระทรวงฉบับที่ สี่สิบเจ็ด มาควบคุม
โดยอาคารนี้ได้จัดทำบันไดหนีไฟ

สายน้ำควบคุมเพลิง
อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่แต่ก็เป็นลักษณะแบบแบบเดิมอะแบบเก่า ผู้ว่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้ เป็นการดัดแปลง

เดี๋ยวจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง

มีสายน้ำควบคุมเพลิงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ส่วนต้นเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับเริ่มจาก
เก็บสายไฟหรือว่าช่องช้าบริเวณชั้นห้าของตึก

เพดานชั้นหกจนทำให้เกิดความร้อน

อยู่บริเวณชั้นแปดถึงชั้นสิบสอง

ก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ

เป็นนักเรียนชั้นมห้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา

ภายในห้องพักเลขที่ หนึ่งสองสามเก้า ชั้น สิบสอง

แล้วก็ขาดอากาศหายใจนะครับ

กลายเป็นห้องที่อยู่ตรงกับช่องชาร์ปพอดี

มีใยมะพร้าวซึ่งเป็นเชื้อเพลิง

มันก็เลยทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว
และเกิดควันหนักมากในชั้น สิบสอง โดยเฉพาะใน

ส่วนการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บและติดค้าง

ขึ้นไปบนอาคารเป็นกลุ่มนะฮะ

หน้าห้องให้แน่ใจ

อยู่ภายในจากนั้นนะครับ

เพื่อรอการช่วยเหลือแบบตัวต่อตัว

โดยสามารถช่วยเหลือผู้ติดค้างออกมาได้ทั้งหมด
คือตอนนั้นเป็นช่วงเวลาของการตื่นตระหนกไงคุณ

แต่ในเมื่อลงจากชั้นที่ตัวเองพักอาศัยอยู่ไม่ได้

เมื่อวานเราสัมภาษณ์ทางหน่วยกู้ภัยเขาบอก
กู้ภัยก็พยายามเข้าไปตามชั้นต่าง
จะขึ้นไปอยู่กับผู้ที่ติดค้างอยู่ในอาคาร

ก็ไปบอกถึงวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง

หลังจากเกิดเหตุแล้วก็เคลียร์พื้นที่ได้ทั้งหมด

ช่วยกันตรวจสอบเหตุการณ์ครั้งนี้

เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้บอกไว้
ก็คือน่าจะอยู่ที่ห้องเก็บสายไฟ

อาคารนี้เป็นอาคารเก่านะคะนานกว่า สามสิบ ปีแล้ว

อาจจะเก่าแก่แล้วก็ชำรุดทำให้เปลวเพลิง
ทำให้เกิดเปลวเพลิงและทำให้เกิดกลุ่มควันได้

เปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จัดหาที่พักพิงและเยียวยา
รวมถึงให้ผู้เสียหายมาแสดงตน
เพื่อเข้าตรวจสอบทรัพย์สินภายในอาคาร

ซึ่งศูนย์ดูแลต่างนี้นะคะ
เป็นศูนย์ดูแลผู้ประสบเหตุชั่วคราว

ตั้งอยู่หน้าปากซอยที่เกิดเหตุเลยค่ะ

อาจจะเป็นไปได้ว่าสายพวกนี้มันจะเก่า

มันก็อาจจะเสื่อมคุณภาพเนี่ยก็ไปช้อทางท่านประหลัดกทมก็ได้สั่งให้ผู้อำนวยการเขตราชเทวี ไปตั้งศูนย์แล้วเนี่ยตรงนี้เอง
ข้างหลังนี้แล้วก็เมื่อสักครู่ได้คุยกับเจ้ากรมพลังงานทหาร ท่านเจ้ากรมก็บอกว่าใช้ได้หมดเลย
พักอาศัยตรงนี้ท่านเจ้ากรมอนุญาตให้ใช้ได้ทั้งหมดนะครับเราก็ดูแล ก็ก็เชื่อว่าขณะนี้เราปิด
ไม่ให้คนขึ้นไปเลยเพราะว่าทรัพย์สินของผู้ที่พักอาศัยอยู่ในตัวอาคารเนี่ยก็ยัง เอ่อ
ไม่อยากให้เขามีทรัพย์สินเสียหายศูนย์หายเรายังไม่ให้ใครขึ้นไปทั้งหมดนะเจ้าที่เราจะดูแลให้นะครับ
จะดูแลให้ คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าอุปสรรค ในการไปดับไฟ
หลังจากที่เกิดเพลิงไหม้ราชเทวีอพาร์ตเมนต์มีหลายอุปสรรคเหลือเกินนะครับ เพราะว่าทางเข้าอาคารเนี่ยกว้างเพียง สี่ เมตร
ดับเพลิงขนาดใหญ่เข้าไม่ได้ต้องใช้รถดับเพลิงขนาดเล็กเข้าไป
ก็เข้าไม่ถึงตัวอาคารอีกนะครับเพราะว่ามีรถของผู้พักอาศัยจอดขวางอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีใช้สายยางดับเพลิงจากรถดับเพลิงขนาดใหญ่เนี่ย
ต่อมายังรถดับเพลิงขนาดเล็กแล้วถึงจะฉีดน้ำเข้าไปได้ นะครับ
อาคารที่เกิดเหตุนี้ก่อสร้างมาแล้ว สามสิบ ปี ไม่มีสปริงเกอร์และระบบป้องกันอัคคีภัย
มันเป็นแบบเก่านะครับแล้วก็บันไดหนีไฟเนี่ย
เป็นแบบบันไดลิงและไม่มีสัญญาณเตือนภัย
เห็นไหมฮะตอนที่เกิดเหตุคนในอาคารพยายามที่จะตะโกน
ช่วยเหลือกันเองพยายามที่จะส่องไฟฉายให้เห็นว่าเกิดเพลิงไหม้อยู่
คนในอาคารบอกว่าไม่ได้ยินเสียงกริ่งเตือนแม้แต่น้อย ใช่ ใช่
ส่วนบันไดหนีไฟมันไม่ได้เป็นบันไดของตัวอาคารที่วนไปวนมา
เหมือนอาคารปัจจุบันอาคารสมัยใหม่ใช่ไหม ใช่มันจะเป็นลักษณะของส่วนหนึ่งของตึกไปเลยไม่ได้เป็น
แต่บันไดหนีไฟของอาคารนี้ซึ่งเป็นอาคารเก่าจะเป็นบันไดแบบโครงเหล็ก ตรงๆลงมาเลย
ก็ต้องไต่ลงมาเองจากชั้นบนนะคะ
ผู้ว่าบอกเพิ่มเติมตอนนี้นะคะจากเกิดเหตุการณ์เสร็จแล้วเนี่ยจะปิดอาคารชั่วคราวให้สำนักงานโยธาเข้าตรวจสอบค่ะ
แต่ว่าคงปิดนานเหมือนกันนะ เพราะว่าวิศวกรรมสถานเนี่ยเข้าตรวจแล้วบอกอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะฮะ ใช่ค่ะนายธ
วีรสิรินายกวิศวกรรมสถาน
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยนะคะบอกภายหลังเข้าตรวจสอบอาคารพบว่าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก
ว่าจุดต้นเพลิงพูดเหมือนกันเลยบอกอยู่
ช่องชาร์ปก็คือช่องเก็บสายไฟชั้นห้า
เนื่องจากไปพบควันควันไฟนะคะ
ขึ้นไปที่พื้นตั้งแต่ชั้นหกเป็นต้นไป
เบื้องต้นได้ตรวจสอบเรื่องของการรับน้ำหนัก

ว่าสามารถใช้อาคารต่อไปได้อีกหรือไม่
และคาดว่าจะต้องปิดเพื่อที่จะตรวจสอบ
นานเลยนะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ
ขณะที่จากการตรวจสอบสายไฟพบว่า
ตอนนี้ละลายไปหมดแล้วเนื่องจากความร้อน
จึงไม่สามารถชี้ได้ว่าจุดใดเป็นจุดเกิดเหตุ
รวมถึงเหตุเกิดเพราะสายไฟเสื่อมสภาพหรือไม่
นอกจากนี้ยังพบที่นอนใยมะพร้าว
ตั้งขวางอยู่ตรงทางเดินหน้าช่องชาร์ป
ที่บริเวณชั้น สิบสอง ด้วยซึ่งกำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้นะคะ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ไปพบว่าประตูของช่องชาร์ป
ถูกเปิดเอาไว้แต่ไม่สามารถทราบได้ว่าประตูดังกล่าว
เปิดก่อนหรือหลังเกิดเหตุซึ่งการที่ประตูดังกล่าวเนี่ย
เปิดออกมาทำให้ควันไฟเกิดขึ้นในช่องชาร์ป
พอควันไฟเนี่ยแทนที่เขาจะเกิดเฉพาะในช่องชาร์ป
แล้วก็ไหลไปตามชั้นต่างของช่องชาร์ปเนี่ยนะ
แต่มันพุ่งเข้ามาในตัวอาคารบริเวณชั้น สิบสอง
แล้วเขาบอกว่าทำให้เพลิงมันลุกลามด้วยเหมือนว่า
เปิดช่องแล้วออกซิเจนมันเข้าไปไง
ทำให้เพลิงมันพุ่งออกมาข้างนอกด้วยนะครับ
และควันที่พุ่งออกมานี่แหละนะคะเป็นอุปสรรคสำหรับการหลบหนี

อาคารลักษณะนี้นะคะในเขตราชเทวีที่เป็นลักษณะเดียวกัน
ก็คือสร้างมา สามสิบ ปีแล้วมีประมาณ สามร้อยสิบสี่ อาคาร
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้แจ้งผู้ประกอบการทุกราย
ส่งหนังสือการตรวจสอบการป้องกันอัคคีภัยมาที่สำนักงานเขต
แต่ขณะนี้มีผู้ประกอบการบางรายก็ยังไม่ได้ส่งเข้ามานะคะ
ฟังเสียงของนายกวิศวกรรมสถานค่ะ

เราพบว่าหลักฐานบางตัวที่บ่งบอกว่า
ไฟเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจากบริเวณช่องชาร์ป
ที่บริเวณชั้นห้านะครับ
แล้วก็มีควันไฟขึ้นมาที่บริเวณพื้นรับ ชั้นหก
เห็นชัดเจนว่าเริ่มมีควันไฟตั้งแต่ตรงนั้น
โครงสร้างหลักไม่พบ ที่ปรากฏชัดเจน
เนื่องจากว่าเวลาก็ยังไม่เกินนะครับ
ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่นานนักแค่สองชั่วโมง
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่พบรอยแตกร้าวของโครงสร้างหลัก
พบที่ผิว พอกระเทาะออกปั๊บเนี่ยจะเห็นคอนกรีตยังปกติครับ
แต่ที่เราห่วงคือภายในต่างหากที่เหล็กเนี่ย
พอได้รับความร้อนนะครับมันจะเกิดการขยายตัว

แต่โดยทั่วไปในเบื้องต้นนั้นบอกได้ว่าโครงสร้างยังคงสภาพ
นี่แหละครับนายยกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
แล้วก็บอกว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ในเรื่องของช่องชาร์ฟ
บอกว่าจริงแล้วช่องชาร์ฟหรือช่องสายไฟ
ต้องปิดช่องว่างให้หมดการที่มันมีรูหรือมีช่องว่างเนี่ย
อาจจะทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ไฟลุกลามแล้วควันไฟก็มันโผล่ออกมาตามช่องชาร์ปของแต่ละชั้น
ควันมันก็ลามไปทั่วอีก
แล้วก็อุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสายไฟ
ที่อาจจะร้อนหรือว่าเสื่อมสภาพในช่องชาร์ปเนี่ย
ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น

คุณบ้านคุณมีไหมช่องชาร์ฟบ้านผมก็มีนะ
มันจะเป็นกล่องที่รวมทุกอย่างอยู่ในนั้น
ใช่นะฮะแล้วก็เป็นช่องที่มันจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสอง
ช่องท่อน้ำปลาปลาในบ้านเราก็ต้องตรวจสอบดู
บางทีมันถูกปิดไว้อย่างมิดชิด

เราไม่ค่อยเห็นเราไม่ค่อยได้เข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่านี่แหละกลายเป็นอุทาหรณ์ของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
นั่นก็คือเรื่องของช่องชาร์ฟนั่นเองนะครับ
ขณะที่การสืบสวนสอบสวนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยพนักงานสอบสวน
ก็ทำงานร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ทำงานร่วมกับกรุงเทพมนครสำนักงานเขตราชเทวี
แล้วก็สำนักการโยธากรุงเทพนคร
ก็ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐาน
โดยเมื่อวานี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ก็เดินทางมาตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ

กำชับให้สถานีตำรวจในพื้นที่
เร่งสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุทั้งหมด
ซึ่งขณะนี้ได้สอบไปกว่า ยี่สิบ ปากแล้วนะครับ
โดยจะเร่งสอบปากคำให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
เพื่อสรุปสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
และสรุปเหตุการณ์นี้นะมีผู้เสียชีวิตสามราย

โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ
นักเรียนวัย สิบเจ็ด ปีนะฮะนายพีรณัฐ อินวกูลนะครับ

เป็นผู้ที่สำลักควันไฟแล้วก็ถูกส่งตัวที่โรงพยาบาล

นั่นก็คือนายเมธิบรอดทิมอายุ สี่สิบหก ปี
และอีกคนหนึ่งเป็นชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี
ไม่มีเอกสารแสดงตนเสียชีวิต
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชวิถี

มาให้คุณหมอได้ตรวจสอบก่อนแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบก่อน
เมื่อวานนี้มีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของสำลักควัน ห้าสิบห้า ราย
ก็ส่งตัวเข้าไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลนะครับ
ตัวแทนก็บอกว่าพร้อมจะเยียวยาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตให้ดีที่สุด
หุ้นส่วนเองมีที่พักอยู่หลายแห่ง
ก็จะถามความสมัครใจของผู้พักอาศัยว่าจะประสงค์พักที่ใดนะครับ
อาคารที่เกิดเหตุยืนยันว่ามีมาตรฐานตามที่หน่วยงานราชการกำหนด
แล้วก็ตรวจสอบเป็นประจำทุกปี
แต่ว่าตอนนี้เรื่องการตรวจสอบเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่
ส่วนเรื่องของการดูแลผู้พักอาศัยที่ยังไม่มีที่พักเนี่ย
เขาบอกว่าก็จะถามว่าใครจะไปพักที่ไหนอย่างไรบ้าง